ไปดูบรรยากาศฮาโลวีนในต่างประเทศกันบ้างดีกว่า แน่นอนเป็นวัฒนธรรมบ้านเขานะคะ
เขาก็ฉลองฮาโลวีนกันอย่างเต็มที่มาเก็บตกสีสันกันในวันนี้ค่ะ
ชาวอเมริกันในรัฐฟลอริดานะคะได้ออกมาเดินขบวนแต่งกายรับวันฮาโลวีน
ซึ่งผู้เข้าร่วมขบวนเหล่านี้เนี่ยก็แต่งกายล้อเลียนสองผู้ท้าชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐค่ะ

โดนัลด์ทรัมป์จาก พรรครีพับลิกันแล้วก็ฮิลลารีคลินตันจากพรรคเดโมแครตนะคะ ค่ะ
เน้นสีแดงขาวแล้วก็น้ำเงิน

รู้สึกต้องร้องแบบผ้าสิเพ่งยา
หรือเปล่าดูคนป่าอยู่เหมือนกันนะคะ

คือใครที่เสียชีวิตไปแล้วก็คือมางานวันนี้ได้หมดเลยถูกไหม?

ถูกต้องส่วนใครที่เดินทางไปที่ทำเนียบขาวนะคะ

ก็จะได้พบกับอดีตประธานาธิบดี
แล้วก็อดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งตัวปลอม
ที่มีการแต่งกายเรียนแบบขึ้นมา

ประธานาธิบดีคนที่ ยี่สิบหก ของสหรัฐค่ะ
ก็ออกไปทักทายบรรดาผู้เยี่ยมชมบริเวณทางเข้าห้องโถง

เทียบกับภาพจริงที่ติดอยู่ในห้องอาหาร
รวมไปถึงบรรดาสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐ

แล้วก็อาบิเกลอาดัมส์เป็นต้นนะคะ

รัฐบาลก็จัดให้มีขบวนพาเรท
รับเทศกาลฮาโลวีนขึ้นมาเป็นครั้งแรกเลย
ซึ่งก็เป็นขบวนพาเรทที่ได้แรงบันดาลใจ
มาจากฉากเปิดของภาพยนตร์สุดฮิต
อย่างเจมส์บอนด์ ศูนย์ศูนย์เจ็ด ตอน Spectre ค่ะ

โดยการแต่งกายเป็นโครงกระดูก

แล้วก็บันเลงดนตรีแบบท้องถิ่นอีกด้วยนะคะ
กลับมาบ้านเราใกล้ๆบ้านเราแล้วกัน

อย่างที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น
ท้องถนนหลายบล็อกในกรุงโตเกียวก็ได้กลายเป็น
ถนนคนเดินไปชั่วคราว

อย่างเมือง การมากมายนะคะ

บ้างก็แต่งกายเป็นมาริโอบ้าง ซอมบี้บ้าง
แม้กระทั่งตัวการ์ตูนชื่อดังของประเทศญี่ปุ่น
อย่างปิกาจูตอบรับโปเกมอนโก
ไม่รู้มีใครไปล่าโปเกมอนอยู่หรือเปล่าในญี่ปุ่นนะคะ

ก็ได้ต้อนรับเทศกาลฮาโลวีนด้วยคอนเซปต์

กวาดล้างยาเสพติดของนาย
โรดิโก ดูเตอร์เต
ใช่นะคะประธานาธิบดีฟิลิปปินส์นั่นเอง
ดูเตอร์เต้เอาสำเนียงใหม่ดูเตอร์เต้

หรือมีแต่แม้แต่ทางเดินเท้าริมถนน
ก็มีศพปลอมเป็นขนาดเท่าจริง

ถือเป็นคอนเซ็ปต์ฮาโลวีนที่แฝงนัยสำคัญนะคะ
ผู้คนได้ตระหนักถึงกระบวนการกวาดล้างยาเสพติด
ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไปแล้วมากกว่า สามพันหกร้อย คนค่ะ